พระนครศรีอยุธยาสาวดวงเฮงเข้าไปแก้บนครับ
ที่ต้องพาไปเพราะเราไม่ได้พูดถึงบ่อย
อำเภอบางไสจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

คิดถึงก็ต้องไปสาธุชนไปกราบไห้กันเยอะฮะ
พาครอบครัวเดินทางมากราบไหว้ขอพรกับท้าเวสุวรรณบ้างละ
ท้าเวสวรรณที่นี่เป็นปางก้าวหน้าสูงสิบหกเมตรเลยนะ

แล้วยังมีอีกพ่อปู่ฤษีพรหมเมษที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลก
เจ้าแม่ตะเคียนพระพิคเนธอะไรแบบนี้

มีโอกาสลองไปกันดูถ้าใครมีความเชื่อเรื่องนี้
หรือบางคนบอกไม่อยากอาบมันหนาว

เจิมเส้นวาสนาเจิมกระเป๋าอะไรแบบนี้
แล้ววันที่นักข่าวของเราลงพื้นที่ไป

คุณดิ้งคุณดิ้ง คุณดิ้งนำรถจักรยานนี่ สองคันน้อยๆเนี่ยนะ เอาไว้ให้เด็กปั่นเนี่ย คุณดิ้งว่าไงคะ ค่ะ จ้า
เอามาแก้บน แก้บนกับกุมารไง แล้วจุดประทัดอีกตั้งหนึ่งพันนัดอะโอ้อ๋อ โอ้
ปังแบบนี้เลยและนี่เลขหมายยิ้มยิ้มสวยอย่างนี้อย่างนี้
เธอบอกว่าเธอได้โชคใหญ่จากการขอพรจากกุมาร
กุมารทองเจ้าสัวเหงในช่วงวันเกิด
วันนั้นเธอมาขอโชคขอลาบแล้วกลับบ้านไปฝันไง
ฝันถึงเจ้าสัวเหงเขาให้
แล้วเธอก็บอกว่าถูกลอตเตอรี่อีกต่างหาก

แล้วส่องไปดูสิอ่างน้ำมนต์ที่นี่ค่อนข้างจะชัดเจน
ไม่ต้องจินตนาการให้เสียเวลา
เวลาบางทีเก็บไปจินตนาการเองแล้วมัน

มันไม่ตรงมันไม่แม่นเป๊ะมันพลาดมันคลาดมันเคลื่อน
แต่อันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่คลาดไม่เคลื่อนนะคะ
ว่ามันอยู่ที่เราเรียงลำดับเหมือนกันนะคะ

ตรงนั้นอย่างเดียวเลยอยู่ที่ดวงเลย

ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะจ๊ะคุณผู้ชม